ส่วนประเด็นเรื่องของรถหรูที่เป็นเครือข่ายยาเสพติดนะคะ
ตอนนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ประสานตำรวจศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์
เข้าให้ข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับรถหรูสองคันย่านประชาชื่นค่ะ
หลังพบว่ามีคนไปจอดทิ้งไว้แล้วก็อาจจะไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเครือข่ายของนายไซสนะได้นะคะ
รวมถึงจะมีการเรียกเบนซ์เรซซิ่งเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งในสัปดาห์หน้าด้วย
พลตำรวจตรีชาตรีไพศาลศิลป์และพลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินคดีเครือข่ายยาเสพติดของนายไซสนะแก้วพิมพา นักค้ายาเสพติดรายใหญ่ชาวลาวว่า
มีหนังสือคำสั่งให้ยึดทรัพย์สินนายนัทพลนาคคำหรือบอย
เครือข่ายยาเสพติดของนายไซสนะรวม สิบสอง รายการ
ระหว่างการพิสูจน์ที่มาของรายการทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ในการครอบครองแล้ว
ส่วนการสอบปากคำนายนัทวัฒน์ห่วงมณีหรือว่าเอกบัวโน
เจ้าของเต็นต์รถย่านพระรามสามเมื่อวานนี้
เบื้องต้นก็เป็นเพียงการสอบสวนในประเด็นการจำหน่ายรถลัมโบกินี่
ซึ่งพบว่ามีการซื้อขายกันอย่างถูกต้องไม่มีความผิดปกติ
โดยสัปดาห์หน้าพนักงานสอบสวนจะเชิญตัวนายอัครกิจวรโรจเจริญเดช
หรือว่าเบนเรสซิ่งเข้ามาชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติม
โดยเฉพาะเอกสารสัญญาซื้อขายรถลัมโบกินี
ไม่ตรงกับแนวทางการสืบสวนของตำรวจและคำให้การของพยาน
และอีกหลายๆประเด็นที่ยังคงสงสัยกันอยู่
นอกจากนี้ตำรวจยังได้เข้าตรวจสอบรถหรูสองคัน
คือรถลัมโบกินี่กาลาโดสีส้ม แล้วก็มีรถเบลลี่สีดำ
ที่ถูกจอดทิ้งไว้ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
แจ้งข้อมูลผ่านมายังผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
โดยจากการตรวจสอบยังไม่พบความเกี่ยวข้องเชื่อมโยง

รู้ข้อมูลเพียงว่าเป็นรถที่ตำรวจศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลตรวจยึดเอาไว้
ระหว่างที่ดำเนินคดี จึงได้มีการประสานให้ตำรวจชุดสืบสวนที่อายัดรถหรูทั้งสองคัน เข้ามาพบเพื่อสอบถามข้อมูลในเชิงลึกแล้ว
โดยยังมีรถต้องสงสัยในลักษณะนี้อีกหลายคันที่รอการตรวจสอบต่อไป
พบว่ามีการเคลื่อนย้ายรถเบลลี่สีดำออกไปแล้ว
ซึ่งยังอยู่ระหว่างตรวจสอบกับตำรวจว่าตำรวจเป็นการเป็นผู้ย้ายออกไปเก็บที่อื่นหรือเปล่าค่ะ